สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ สุดสัปดาห์นี้นะคะ
หลายพื้นที่ของประเทศไทยต้องเผชิญกับพายุฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกในหลายพื้นที่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นระวังนะคะอย่าออกไปในที่โล่งแจ้งเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้
นอกจากนี้นะคะเกษตรกรต้องระวังนะคะผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางเกษตรนะคะ
และหลีกเลี่ยงการตากนะคะผลผลิตทางเกษตรไว้ในที่โล่งแจ้งด้วยเราไปตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานนะคะระวังพายุฤดูร้อนมีฝนฟ้าขนองลมแรงลูกเห็บตกนะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกระวังพายุฤดูร้อนเช่นกันมีฝนฟ้าคะนองมีลูกเห็บตกนะคะ
ต้องควรผูกยึดค้ำยันกิ่งไม้ใหญ่นะคะให้มั่นคงแข็งแรงนะคะเพราะอาจเกิดอันตรายได้
ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าขนองบางแห่งค่ะอย่าลืมกักเก็บน้ำใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ
ระวังศัตรูพืชจำพวกนอนพืชสวนพืชผักกันด้วยนะคะ
กรีนแลนด์นะคะต้องเผชิญกับน้ำแข็งที่ละลายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากน้ำแข็งละลายต่อเนื่องแบบนี้นะคะ
อาจส่งผลกระทบต่อชุมชนชายฝั่งได้
ซึ่งน้ำแข็งละลายเนี่ยเกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ค่ะ

เพราะฉะนั้นพวกเราสามารถนะคะช่วยหยุดโลกร้อนได้
ด้วยการลดใช้พลาสติกนะคะและหันมาใช้ถุงผ้านะคะ

สวัสดีค่ะ